สดขายทองคำบาทหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยโอ้โหคนก็สนใจเพราะตอนนี้
ราคาทองประมาณสักสองหมื่นหกได้ อ่าถูกก็เป็นหมื่น ตาลุกวาวถูก
มีผู้หญิงคนหนึ่งไปซีเอฟทันเพราะว่าเขามีข้อแม้ว่าต้องซีเอฟในสิบห้านาที

ซีเอฟปุ๊บโอนเงินไปปั๊บได้ทองกลับมาอ้าวช่างดูสองสลึงครับ
แล้วมันหายไปไหนล่ะเนี่ยนะฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านัทธิยามาค่ะนะ
โพสต์เตือนภัยนี่นะชอบซื้อของไลฟ์สดทางออนไลน์บอกว่าตนเองเนี่ยโดนมาเมื่อคืน
เป้าเลยเฟซบุ๊กนี้คนขายไลฟ์สดให้ซีเอฟทองหนึ่งบาท
ตอนที่เขาไลฟ์เนี่ยก็บอกว่าราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย แต่ว่าต้องโอนใน สิบห้า นาที
ในช่วงนาทีทองถึงได้ราคานี้ ตอนแรกก็ไม่เอกใจ ค่ะ
คงคิดว่าเออมันเป็นช่วงโควิดทองคงลดราคามั้งอาจจะเป็นโรงงานผลิตเองหรือเปล่า
ก็เลยไม่มีค่ากำเน็ตก็เลยโอนไปปรากฏว่าสุดท้ายทองที่ได้มาเนี่ย
มันแค่เจ็ดจุดห้ากรัมตีเป็นน้ำหนักทองก็สักสองสลึงได้
พอทักไปถามคนขายนะอยากจะขอคืนเงินทำไมมันได้มาแค่สองสลึงล่ะ
คนขายก็บอกว่าเอ้าไม่ดูให้ดีก่อนตอนไลฟ์ก็ชูป้าย เจ็ดจุดห้า กรัมไม่เห็นหรือไง
มันเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถ้าคืนแล้วขอหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นค่าดำเนินการ
ยิ่งแล้วไปใหญ่นะฮะพอรู้ตัวว่าโดนหลอกแน่ก็เลยถามเพื่อนที่เปิดร้านทอง
น้ำหนักทอง เจ็ดจุดห้า กรัมเนี่ยมันขายคืนได้ หนึ่งหมื่นสามพัน แน่นอนเธอซื้อมา หนึ่งหมื่นหกพัน
ขาดทุนไปสามพันแปดนะฮะสุดท้ายก็ขาดทุนนะฮะเขาบอกว่าเอาไม่เป็นไรขาดทุนก็ขาดทุน
เดี๋ยวเอาเงินส่วนนั้นไปทำบุญแล้วกันอะไรแบบนี้นะถ้าเป็นร้านของเขาเนี่ยนะ
ความทุกข์ของคนอื่นแน่นอน อันนี้คนโพสต์เขาว่าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมนะเรายังไม่ได้กล่าวหาว่ามันจริงเท็จอย่างไร ทีนี้เพจดังเดี๋ยวจัดให้ Travel ได้แชร์โพสต์นี้โอ้โหมันโด่งดังมากเลย คนในโซเชียลก็แชร์กันไปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แต่
เสียงแตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกเขาบอกว่า ก็เห็นใจคนโพสต์นะที่โดนหลอก
แต่อีกฝ่ายก็บอกว่ามันเป็นเพราะว่าความโลภของคุณหรือเปล่า
สุดท้ายคุณโลภปุ๊บคุณก็เลยโดนหลอกได้ง่าย
ที่ผ่านมาก็มีการเตือนกันบ่อยครั้งแล้ว
อย่าไปซื้อทองอะไรถูกแบบนี้มันคงไม่มีจริงหรอก
ถ้าคนโพสต์เฉลี่ยวใจนิดนึง
คงไม่มีใครเอาทองมาขายต่ำกว่าท้องตลาดหรอก
ตอนนี้มันสองหมื่นหกถูกกว่าหมื่นนึงเป็นไปไม่ได้นะฮะ
บางคนก็บอกว่าตัวเองเคยตกเป็นเหยื่อเหมือนกันของเพจขายทองแบบนี้
แต่พอไปสืบค้นมาแล้วเนี่ยการขายทองปรากฏว่า
สุดท้ายก็มีการลบคลิปไปตลอด
สุดท้ายหาหลักฐานไปแจ้งความฟ้องร้องไม่ได้

หรือว่านายธีรชัยคงทองเจ้าของร้านทองสิวาลัย
ที่ถูกกล่าวหาว่าไปไลฟ์สดทองหลอกเขาเนี่ยนะ
ซึ่งระบุว่าเดี๋ยวจะให้ฝ่ายกฎหมายติดต่อกลับมา

คือตอนนี้นักข่าวเราโทรไปถามเขาแล้วนะ
เขายังไม่ได้ตอบกลับมาว่าจะดำเนินการอย่างไร
แต่ว่าเบื้องต้นเขาบอกว่าขอบคุณที่ทีมข่าวสอบถามไป
เดี๋ยวจะมีการเผยแพร่ให้ประชาชนรับทราบอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อกลับมา
ยืนยันจากฝ่ายกฎหมายของร้านทองนั้นว่าจริงเท็จเป็นอย่างไร

ถ้าเกิดเขาติดต่อกลับมาแล้วให้เขาชี้แจง
เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมรับทราบว่าเขาจงใจหลอก

เชื่อว่าหลายคนให้ความสนใจกับเรื่องนี้ทีเดียวนะคะ